สาวแพร่พลอยแข้งดุ

หนุ่มที่ราดเบียร์รถใส่หัวของเธอนะครับ
บอกว่าผู้ชายแย่แบบนี้ต้องประจาน

เพราะคลิปนี้โอ้โหเป็นคลิปดังที่แชร์กันอยู่เลยนะฮะ
อะไรอะ
ฮะแพร่พลอยสิทธิ์ชายกั้งนะฮะสิทธิ์ชาญสิง
แล้วก็แพร่พลอยขวาท่อนซุงเตะขวาอัดเข้าไปแล้ว
เอาเมื่อกี้เอาภาคอันเมื่อกี้ได้ไหม
ขอภาคอันเมื่อกี้ได้ไหมอันที่เตะเข้าไปแบบนี้
โอ้โหเตะขวาเข้าไปแล้วนะครับ
บอกว่าถ้าเธอไม่เมานะเธอจะเตะหนักกว่านี้อีก
ใช่ แต่ตอนเกิดเหตุการณ์เนี่ยเธอก็มีความมึนเมาอยู่นิดนึง
แต่ผู้ชายเนี่ยโอ้โหถูกเตะป้าบเตะป้าบ
ชกขวาเข้าไปแบบนี้นะครับ
นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย่านประชาสงเคราะห์นะครับ
ผู้หญิงคนนี้ที่กำลังทั้งเตะทั้งต่อยผู้ชายอยู่
ก็คือนางสาวแพร่พลอยแซ่เอี๊ยะอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนตีห้าของวันที่หกกุมภาพันธ์

ซึ่งเธอและเพื่อนก็ยอมรับว่าไปเที่ยวมา

แล้วก็มาแวะกินข้าวต้มที่ย่านประชาสงเคราะห์ตรงนี้
ส่วนคู่กรณีที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะฮะ
พยายามแซวแซวพวกเธอนะ

แล้วก็พยายามจะชวนคุยจะมาชนแก้ว
คุกคามด้วยคำพูดและสายตาตั้งแต่พวกเธอมาถึงโต๊ะแล้ว

นะฮะแต่ทีนี้ครับผู้ชายคนนี้มาขอชนแก้วกับเธอ
แพร่พลอยบอกแบบนี้บอกว่าจะกินข้าว

ผู้ชายคนนั้นยืนนิ่งอยู่สักพัก
สักพักถือแก้วมาซึ่งมีน้ำอยู่
แล้วก็เอามาราดเธออย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้
นะครับนี่ฮะจังหวะนี้ฮะ

ตีห้ามันไม่ใช่ผับบาร์อะไรเลยอะ
นะครับหลังจากเธอรู้ตัว
ว่าถูกน้ำราดแล้วก็เห็นคนก่อเหตุ
แล้วเธอก็วิ่งตามทันทีนะคุณนะ
ตอนแรกผู้ชายคนนั้นหันมายิ้มเยาะ
แล้วก็ปลาเธอก็เลยปลาแก้วน้ำ

แล้วก็วิ่งตามไปเตะไปถีบผู้ชายคนนั้นทันที

ตอนแรกแพร่พลอยบอกว่ากะว่าจะแค่โพสต์ประจานพฤติกรรมของชายคนนี้
เพราะถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศ

แต่ทีนี้พอมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา

ก็เลยเกิดการแจ้งความกันนะ นะครับ คุณผู้ชมฮะมีการเปิดวาร์ป ใช่ค่ะ
เปิดวาร์ฟว่าแพร่พลอยเนี่ยโอ้โหทำไมถึงเตะหนักแบบนี้

คือเอาจริงในโพสต์เธอเธอก็บอกแล้วแหละ
ใช้คำว่ากูเป็นนักมวยเลย
แล้วก็มาเล่นกับเธอเนี่ยแหมรู้จักเธอน้อยไปซะแล้ว
ทีนี้ค่ะไปเปิดวาร์ปดูหน่อยค่ะ

เอาจริงเธอซ้อมมวยมาตั้งแต่อายุสิบสามคุณผู้ชม
แล้วฉายาเนี่ยเธอมีฉายา
คือฉายาเพชรพลอยสิทธิ์ชาญสิง
แล้วก็ฉายาขวาท่อนซุง
แล้วก็ฉายาเพชรพลอยมกรุงเทพทน
โอ้โห เนี่ยฮะ
บอกชกมวยตั้งแต่มัธยมศึกษาตอนต้นนะ
จนได้เป็นนักกีฬามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
แข่งขันตามที่ต่างนะฮะ
แล้วก็ฉายาต่างที่ได้รับเนี่ยเป็นฉายาที่โอ้โห
บอกว่าเธอแข้งหนักจริง
ใช่คือบอกว่าเธอถนัดขวาแล้วก็เตะหนักด้วย

ที่เป็นผลงานที่มีชื่อเสียงคือตอนปีหกหนึ่ง
ไปชกกีฬามหาวิทยาลัยโลกก็เป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยนี่แหละค่ะ

แล้วก็สถิติการชกต่างนานาการขึ้นเวทีนะคุณนะ
ก็ชกหกสิบครั้งชนะห้าสิบครั้งแพ้แค่สิบครั้งเท่านั้นเอง
วาดเหรียญรางวัลในระดับประเทศมานับไม่ถ้วน
และยังเป็นตัวแทนทีมชาตินะฮะ
คว้าเหรียญเงินรุ่น หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัม
ในการแข่งขันมวยไทยชิงชนะเลิศมหาวิทยาลัยโลกปี สองพัน
เมื่อกี้อะไรนะคุณนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ
เมื่อกี้สถิติใช่ไหมสถิติเมื่อกี้
ชก ห้าสิบ ไฟต์ชนะ สี่สิบ ไฟต์ ทีนี้ค่ะ พอไปเปิดวาร์ปดูละ
รู้แล้วว่าเธอแบบเป็นมวยขนาดนี้แล้วยังมาทำแบบนี้กับเธอเอายังไงต่อล่ะ
เมื่อวานนี้มันก็กลายมาเป็นประเด็นเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยเธอก็ไปที่สอนอห้วยขวางนะ
ไปพบกับคู่กรณีแล้วนักข่าวอะตามไปทำข่าวหลังจากเห็นคลิปเนี่ยนะ
ก็ยังบอกให้เธอช่วยแบบเหมือนกับสาธิตหน่อยได้ไหม
วิธีการป้องกันตัวจากการที่จะ ถูกคุกคามเนี่ยโอ้ โห
นี่ลูกถีบเนี่ยเมื่อกี้หนักมากเลยนะ

โอ้โหนี่แหละฮะเธอถีบยอดอกเลยนะ
นี่นะครับส่วนคู่ซ้อมของเธอไม่ใช่ใครที่ไหนนะคุณนะ
ที่มาซ้อมให้ดูคนนี้ก็เป็นนักมวยนะ
นักมวยชื่อดังสุกเกษมจีจีพีเรือใบไข่มุกเนี่ยนะ
เป็นผู้ฝึกสอนให้เธอด้วยนะครับ
แล้วก็มาทำการสาธิตให้นักข่าวดูนะฮะ

ทีนี้พอขึ้นไปบนโรงพักปรากฏว่าแพร่พลอยก็พบกับนายแข้ง
นายแข้งเนี่ยก็คือนี่คนที่ราดน้ำใส่เธอ
นะครับนี่นั่งหน้าเจือนอยู่แบบนี้นะครับ
ทันทีที่พบหน้ากันนายแข้งยกมือไหว้ก่อนเลย
ยกมือไหว้ขอโทษนะครับ
แพร่พลอยก็ยกมือรับไหว้
ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินเข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับ

ฝ่ายผู้ชายคนนี้นะฮะบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับตอนนั้นเมาไม่ได้สติ
หากย้อนเวลาได้คงไม่ทำ

จากนี้ไปเลิกงานแล้วจะกลับบ้าน

น้องผู้หญิงเนี่ยเขาเตะเขาถีบเขาต่อยหลายครั้งเนี่ย

ที่น้องเขาเมาทำให้แรงเบาลงเยอะเลย

เพราะว่าโดยส่วนตัวผมนี่ก็คือ
มีครอบครัวมีลูกสองคน

นะครับ ค่ะแต่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะอะไรคะ

ถ้ามีใครสักคนก่อเหตุเราอยากจะบอกเขายังไงบ้างเผื่อแบบ

ว่าอะไรมันจะมีผลอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง
พูดไปร้อยมันก็ดูไม่ดีหรอก
แต่ไว้ว่าคุณจะพูดในธรรมนองไหนหรืออารมณ์ไหน
แบบนี้คือสุดท้ายเราก็ดูเป็นคนผิดอยู่ดี

ยอมรับแบบตรงว่าผิดนะคุณผิด

ไม่ขอแก้ตัวไม่ขอโต้แย้งใดทั้งสิ้นเลย

แล้วผมก็ยอมรับว่าผมก็มีลูกสาวสองคน

ก็จะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับ
แล้วเขาบอกว่าหลังจากนี้จะเลิกดื่มเหล้าแล้วเข็ด

ถ้าผมไม่ได้ทำงานผมจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
แล้วก็ตอนนี้ที่ครอบครัวลูกสาวเนี่ย

คุณเขา มีลูกแฝดไง สองคนที่ ผมก็ ยอมรับกับ
แล้วก็คือต้องกลับไปเคลียร์กับที่บ้านพอสมควรเลยนะ

ครับเอาเป็นว่าเรื่องของคดีนะฮะ
ก็ปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายนะ

แพร่พลอยผู้เสียหายถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย

และข้อหาทะเลาะวิวาสปรับห้าร้อยบาทนะครับ

ส่วนผู้ชายคนนี้ถูกแจ้งข้อหาทำสิ่งสกปรกเปลือเปื้อนกับผู้อื่น

และข้อหาทะเลาะวิวาสปรับห้าร้อยบาท

ทั้งคู่โดนปรับไปคนละ หนึ่งพัน บาทนะฮะ
คุณผู้ชมฮะมีข้อมูลล่าสุดออกมาอีกนะครับว่านี่
ที่ทำงานของฝ่ายชายคนนี้
ต้นสังกัดของผู้ชายที่ก่อเหตุนะฮะ
ออกประกาศออกมาเป็นใบแบบนี้เลยนะครับ
ยุติการจ้างงานผู้ชายคนนี้
เนื่องจากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นไม่เหมาะสม
ทางโรงแรมไม่สนับสนุนการกระทำผิด
รวมทั้งพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมใดทั้งสิ้น
ทั้งในและนอกเวลาปฏิบัติงานของพนักงานทุกคนนะครับ
ทางโรงแรมขอให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจในมาตรฐานเลย

บอกว่าถ้าเขาได้ทำงานต่อนะเขาจะตั้งใจทำงาน
แต่ถ้าไม่ได้ทำงานต่อเขาก็จะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด

เพราะจริงคุณผู้ชมมันส่งผลกระทบไปทั้งหมดเลย
คือดื่มแล้วก็เมาแล้วมันก็กลายมาเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ก็กลายเป็นประเด็นร้อนนะโซเชียลพูดถึงกันเยอะมาก